ไปดูสภาพอากาศกันแล้วเดี๋ยวพาไปดูท้องฟ้ากันด้วยดีไหมคะ
เพราะเชื่อเลยว่าคืนนี้เนี่ยหลายคน
คงอาจจะไปหาร้านอาหารที่เป็นดาดฟ้า

เพราะว่าหลายคนตั้งตารอชมฝนดาวตกจากกลุ่มดาวคนคู่
ซึ่งเขามีการคาดการณ์กันว่าน่าจะตกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวงต่อชั่วโมงเลย
แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าจะเห็นหรือเปล่าอากาศจะเป็นใจหรือเปล่า
อยากรู้ว่าจะเป็นใจหรือเปล่าต้องไปฟังจากคุณสืบสกุลพันธ์ดีกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาในการตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้วนะครับ
ช่วงกลางวันแบบนี้อากาศจะร้อนแค่ไหน
และตลอดทั้งวันสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร

แต่ว่าก่อนอื่นต้องเชิญชวนคุณผู้ชม
ในการรับชมปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ซึ่งถือ
ว่าเป็นไฮไลท์สำหรับการส่งท้ายความสุขในปีนี้เลย
นั่นก็คือปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิสนั่นเองนะครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ สี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปีนะครับ
ซึ่งเกิดจากการที่โลกนั้นเคลื่อนที่ตัดกับกระแสทานของเศษหินและก็เศษฝุ่น
ของดาวเคราะห์น้อย สามสองศูนย์ศูนย์ เฟทอนนะครับ
และในปีนี้เองนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
โดยให้คุณผู้ชมนั้นแงนหน้าขึ้นไปมองนะครับบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งจะสามารถเห็นได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทย
และความพิเศษของฝนดาวตกเจมินิสในปีนี้
ก็คือจะเกิดขึ้นในคืนเดือนมืด
ที่ไม่มีแสงจันทร์รบกวนนะครับ
จึงทำให้สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน
แล้วก็เห็นมากกว่าในทุกปีด้วยนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับสภาพอากาศตอนกลางวันจนไปถึงค่ำคืนนี้
คุณผู้ชมถามว่าแล้วจะมีโอกาสได้เห็นฝนดาวตกหรือเปล่า

ดังนั้นมาตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ
ระบบการตรวจสอบของไทยรัฐทีวีกันเลยนะครับ
ตลอดทั้งวันนี้นะครับทางภาคเหนือและภาคอีสานนั้นนะครับ

แล้วก็ตลอดทั้งวันนี้ก็มีท้องฟ้าโปร่ง

รวมถึงภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยนะครับ

ยังคงมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

แต่ว่าก็อ่อนกำลังลงแล้ว
ทำให้ภาพรวมของภาคใต้ตอนนี้นะครับ
ก็จะมีฝนที่ลดน้อยลงเช่นเดียวกัน

แล้วก็มรสุมนั้นก็มีกำลังที่อ่อนลงด้วยนะครับ

อุณหภูมิสูงขึ้นไปถึงเท่าไหร่แล้วนะครับ
มาดูทางภาคเหนือและภาคอีสานกันก่อน

ถือว่าอุณหภูมิไม่สูงมากนักนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
แต่ถ้ามาดูนี่สีแดงแบบนี้
ภาคกลางค่อนข้างจะร้อนในช่วงกลางวันนะครับ

อุณหภูมิอาจจะสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ถือว่าค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ในค่ำคืนนี้อากาศจะลดลง

อุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส

อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ
เอาละครับตรวจสอบสภาพอากาศกันไปแล้วนะครับ

วันนี้อาจจะมีท้องฟ้าที่ค่อนข้างโปร่ง
และค่ำคืนนี้คุณอาจจะได้เห็นฝนดาวตกเจมินิส
ก็ให้รอติดตามชมตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
เพราะว่าถ้าพลาดครั้งนี้คุณต้องชมอีกครั้งปลายปีหน้าเลย

แล้วก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ความสุขส่งท้ายปีด้วย

เอาละครับหมดเวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศในกลางวันแบบนี้แล้ว